ไปต่อที่เรื่องของแม่ค้าขายผัดไทยคนหนึ่ง
ช่วงที่ผ่านมาวิกฤตโควิดมันก็หนักมาก
มีทองสะสมอยู่สองบาทก็เอาไปจำนำ
เอาเงินออกมาใช้ได้เงินมาสี่หมื่นห้า
ทีนี้พอทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นเริ่มขายของได้ก็มีเงินเก็บแล้ว
เอาเงินสี่หมื่นห้าไปถ่ายถอนทองกลับคืนมา
เขามั่นใจว่าเขาเอาเงินไปครบ

แต่พนักงานบอกว่าขาด สองพัน
มันขาดได้ยังไงคุณผู้ชมดูเห็นไหม
จังหวะที่เขานับเงินอยู่เนี่ยมันมีแบงค์พันธุ์อะ
เหมือนว่าเขาทำแบบเนียนและกำไว้ในมือ
แล้วทำเป็นเงินหล่นไปนี่ฮะไปแล้วครับ

บาทคือนี่แหละครับหายไปแล้ว

ลูกค้าก็บอกไม่ฉันมั่นใจว่าฉันเอามาครบ
ก็ให้นับใหม่มันก็ขาดสองพันเพราะว่ามันก็หายไปแล้ว
อันนี้คือเป็นพนักงานรับจำนำนะคุณ

ผู้หญิงคนนี้เขาชื่อว่าพกามาศเนาวสัยศรี
อันนี้เป็นผู้เสียหายนะฮะกลางวันเป็นแม่ค้าขายผัดไทย

ไปร้องตามร้านอาหารตอนกลางคืน
เธอก็เอาคลิปนี้มาขอความช่วยเหลือ
เขาไปขอความช่วยเหลือจากผู้ช่วยสอสอ
บอกว่าช่วยหน่อยเถอะเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่รถจำนำเนี่ยโกง
อันนี้อยู่แถวสะพานใหม่นะฮะถูกโกงไปสองพัน
ทีมข่าวก็ไปเจอคุณประกามาศเขาบอกก่อนหน้านี้เขาเดือดร้อนจากโควิดสิบเก้า
ก็เลยเอาสร้อยทองเนี่ยสองบาทไปจำนำอันนี้เป็นโรงรับจำนำของรัฐด้วยนะครับ
ย่านสะพานใหม่ได้เงินมาสี่หมื่นห้าอ้าวทำงานเก็บเงินทำทั้งกลางวันกลางคืน
เอาได้เงินเพียงพอแล้วจะไปถ่ายถอนตอนจะไปเตรียมเงินไป สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบสาม บาท
มันเกินอยู่ห้าร้อยกว่าบาทมั่นใจว่าครบแน่นอนนับแล้วสองรอบ
เอาหนังยางมัดเอาไว้เป็นปึกนะฮะเป็นสี่ปึกปึกละหมื่นก็เป็นสี่หมื่นกว่านะฮะ
พอไปถึงโรงรับจำนำแกะหนังยางออกยื่นเงินให้กับพนักงานนะฮะ
พนักงานก็นับไปนับไปทั้งมือทั้งเครื่องแล้วบอกว่าขาดไปสองพัน
ตนเองก็บอกนับใหม่ซิมั่นใจว่าเอามาครบเขาก็บอกว่าเขาขาดไปสองพันนะฮะ
แต่ว่าผู้เสียหายรู้สึกแปลกใจว่าเงินหายไปไหนพอนับละเอียดดีแล้ว
เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดของโรงรับจำนำถึงได้เห็นพิรุษของพนักงานว่า
ระหว่างที่นับ แบงค์พันธุ์ใบที่ยี่สิบพนักงานพับเงินดึงเอาไปซุกในมือ
แล้วทำท่าคล้ายให้มันหล่นไปใต้โต๊ะนี่แหละครับดังภาพที่เห็นไปตอนแรก
กล้องวงจรปิดก็เลยเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความนะฮะกับสนบางเขน
แต่พนักงานสอบสวนก็ให้ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนนะครับทีนี้อ้าว
ฝากฝั่งของโรงรับจำนำเขาว่าอย่างไร ทีมข่าวไปถามพนักงานในนี้ อืม
ในโรงรับจำนำเขาก็ชี้แจงว่าพนักงานคนที่ปรากฏในคลิปเนี่ย
ไม่ได้มาทำงาน แต่ว่าผู้จัดการเนี่ยขอชี้แจงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ที่ความคืบหน้าเองตอนนี้ตำรวจเองก็นำภาพจากกล้องวงจรปิด นะฮะไปตรวจสอบแล้วที่กองพิสูจน์หลักฐานที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่ตอนนี้เองก็มีการเรียกพนักงานคนดังกล่าวเนี่ยมาสอบสวนแล้วด้วย
พนักงานคนนี้ยืนยันดิฉันไม่ได้ขโมยเงินตามที่ถูกกล่าวหา
นะครับก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเงินหายได้อย่างไร
มันมีจังหวะที่เขากำเงินจริงแต่ว่าเขาบอกเขาไม่ได้ทำ
เดี๋ยวรอการสอบสวนก่อน นะครับ ค่ะ ก็ต้องลองตรวจสอบกันดูอีกทีหนึ่งนะคะ